เมื่อนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เข้าไปเจอช้างป่า

มากันเป็นโขลงเลยขวางทางอยู่กลางป่า
เจ้าหน้าที่กับนักท่องเที่ยวก็ขับรถอยู่ไม่รู้จะไปยังไง

ก็ดูท่าทีกันไปท่าทีกันมา
ปรากฏว่ากลุ่มช้างโขลงนั้นเขามีการเจรจาพูดคุยกัน
คือช้างเจรจาพูดคุยกันว่าเขาจะเอายังไงกับเราเหมือนกันนะฮะ
ไปดูคลิปนี้กันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเนื่อง

กันดีกว่า อันนี้ผมตีความไป เองนะ นะครับอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้

ระบุว่ากำลังจะเข้าไปเที่ยวชมป่าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พอเข้าไปได้ไม่ถึงกิโลก็พบกับเจ้าป่า
ทักทายและแสดงอาการไม่พอใจแล้วก็เรียกรวมพลนะครับ
หลังจากการเรียกรวมพลแล้วก็มีช้างรุ่นออกมาจากป่าอีกหลายตัว
แต่ตัวที่ไม่พอใจและแสดงอาการไม่เป็นมิตรเลย
คือช้างตัวเมียที่กำลังตั้งท้อง
แต่ก็จะมีช้างตัวเมียอีกตัวคอยห้ามคอยกันไว้นะครับ
ตอนแรกสถานการณ์บอกโหเครียดมากตึงเครียดมาก

แต่ยังดีที่มีช้างชื่อพังแม่เปิ้ลมาคอยกัน

คอยกันคอยห้ามอยู่ตลอดเวลา
จนกระทั่งในที่สุดช้างป่าทั้งหมดก็ยอมเปิดทางให้นะครับ
ก็ขอขอบคุณพังแม่เปิ้ลด้วยนะฮะผู้โพสต์โพสต์แบบนี้
คลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์ท่ามกลางความลุ้นระทึกของชาวเน็ต
ซึ่งงานนี้ทุกคนเอ่ยปากชมพังแม่เปิ้ลเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ
ที่เขามาเจรจาห้ามศึกไว้ได้
แล้วก็ต้องชมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
และนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ที่ปฏิบัติตัวอย่างถูกวิธี
ในกรณีเข้าไปเจอช้างแบบนี้ที่ปรากฏในคลิป

งั้นระยะประชิดแบบนี้ถ้านักท่องเที่ยวเข้าไปเองเป็นยังไงล่ะ

อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ปฏิบัติตนอย่างไร

เครื่องอาจจะไม่ต้องดับเครื่อง

บางคนกลัวว่าช้างเขาตกใจเสียงเครื่องยนต์

แต่พอดับเครื่องมันจะสตาร์ทหนีกันไม่ทัน

ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องดับเครื่อง
แต่อย่าเปิดไฟแล้วก็อย่าขยับรถ
อย่าบีบแตรให้อยู่นิ่งดีที่สุด

เขาหางชี้หูกลางแสดงว่าเขาหงุดหงิดช้างเนี่ยนะครับ